แต่ชาวบ้านบ่นมามันหนวกหูเหลือเกินนะฮะ
ตลาดโต้รุ่งเนี่ยคือเขาเปิดกันทั้งคืนอยู่แล้วนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีเสียงเพลงด้วย

และลำโพงมันก็ใหญ่โตมโหลาน
เสียงดังขนาดไหนให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยฮะ
โอ้โหขนาดอยู่ฝั่งนี้
ยังได้ยินเสียงจากฝั่งกระโน้นมาเลยนะฮะ
ชาวบ้านก็รวมตัวกันเลยบอกโอ้โหทนไม่ไหวแล้วนะ
ตลาดโต้รุ่งพอมาเปิดใหม่
มันก็ดีนะส่งเสริมพื้นที่ธุรกิจของเรา

ส่งเสริมให้พื้นที่เราเนี่ย

แต่ทีนี้ถ้ามาคึกคักด้วยเสียงแบบนี้ไม่ไหวนะครับ
นี่ฮะตลาดโต้รุ่งแห่งหนึ่งริมถนนวังตาผินนะครับ

ชาวบ้านเขาออกมาฟังกันอยู่หน้าบ้าน
บ้านเลยมารวมตัวกันเลยบอกว่าเสียงเพลงเนี่ยมันดัง
บกวนจนนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านท่านหนึ่งบอกว่าตลาดนี้เป็นตลาดสายบันเทิง
คือทุกคนทุกคืนจะมีคนมาเที่ยวมากินข้าวกินเหล้าเครื่องดื่มสังสรรค์
แล้วก็มีการแสดงดนตรีสดเปิดเสียงดังมีทั้งดีจงดีเจนะฮะ
ที่ผ่านมาเคยร้องเรียนไปที่อำเภอปลวกแดงแล้ว
อำเภอก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
และให้อบตปลวกแดงไปทำข้อตกลงกับตลาดซะ
เพื่อหาทางในการแก้ไขปัญหาแต่ปัญหาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ทีนี้ก็เลยออกมาร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวซะเลย
บอกนักข่าวช่วยมาลงพื้นที่หน่อย
มาฟังเสียงหน่อยซิว่าเสียงมันดังจริงหรือเปล่า
นักข่าวไม่ได้ไปคนเดียวไม่ได้ไปเฉพาะทีมไทยรัฐ

เลยฮะชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ฐานไม่มีหมดกล้องวงจรปิดมันมี

เขาว่าเขาปรับปรุงปรับปรุงผมก็ไม่เห็นเขาปรับปรุงอะไร
สี่ทุ่มห้าทุ่มเรา ก็ก็อยากจะนอนไหม
ทุกวันนี้เสียงดังถามมาเข้าถึงห้องผม

ชาวบ้านท่านหนึ่งนะเป็นตัวแทนเลย
มาบอกโอ้โหเสียงมันดังจริงนะฮะ
ทีนี้ได้พูดคุยกับคนดูแลตลาดด้วยนะ
ก็คือนายอมรเทพตุ้มวิจิตรนะฮะ
ออกมายอมรับเหมือนกันว่าเสียงดังนะครับ
แต่ที่ผ่านมาได้รับคำเตือนจริง
แล้วเราพยายามปรับปรุงแล้วที่เขาทำมือแบบนี้คืออะไรรู้ไหม
ผมนะก็พยายามนะหันลำโพงไปทางท้องทุ่ง

แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันกระจายไปถึงบ้านชาวบ้าน

ลำโพงบูธดีเจอะไรแบบนี้

เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เอาเครื่องมือในการตรวจวัดไป

คุณผู้ชมนี่ขณะของเขายังเท่าไหร่ละ

ส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก เจ็ดสิบสอง กว่านะครับ
ซึ่งอาจจะไม่เกินแปดสิบเดซิเบล

เสียงมันตึ้มแล้วมันสะเทือน
เออเนี่ยทางดีเจเขาก็ยอมรับนะ

ทีนี้เขาก็จะหาทางในการปรับปรุงแก้ไข
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าต้องมาเตือนอีกครั้งนะ

ตึ้มบางทีเสียงอาจจะไม่ดังนะแต่มันมี